เขาบอกว่าหนุ่มศักยันต์คนนี้ไปร่วมงานวันเกิดของสาวชงเหล้า

มาค่ะแล้วรู้ว่าแฟนสาวตัวเองทำไมมาร่วมอยู่งานนี้

เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่นครนายกค่ะ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบสพบ้านนาเลยค่ะบอกว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
อยู่ที่บ้านพักหลังนี้แหละค่ะที่ตะมนต์บ้านพร้าวนะ

เป็นบ้านปูนชั้นเดียวยกพื้นสูงค่ะ
ตรงบันไดทางขึ้นเนี่ยจะเห็นเลยกองเลือดในกระจัดกระจายนี่ตัวคนเจ็บ
แล้วตรงฝาผนังปูเนี่ยเขาบอกมีรอยกระสุนปืนถากหลายจุดด้วยกัน
โอ้ข้าวของเกลื่อนแตกกระจายโดยเฉพาะแก้วเหล้าขวดเหล้าต่างๆนานานี่ตรงบริเวณกำแพง
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอตกอยู่ด้วยทั้งหมดแปดปลอก
ตำรวจก็รวบรวมเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
คนเจ็บค่ะคือนายอัครพงศ์รัฐธิธรรมอายุสามสิบสองปีนะคะ
เจ้าตัวถูกยิงเข้าที่บริเวณหัวไหล่ขวากระสุนเนี่ยทะลุเลยนะ
แล้วก็ตรงบริเวณแก้มขวาด้วย
ส่วนอีกคนนึงคือหญิงอายุ ยี่สิบสอง ปี มีแผลตรงบริเวณมุมปาก
คาดว่าอาจจะถูกสะเก็ดเนี่ยแหละคุณ
อันนี้ถูกลูกหลงผู้หญิงถูกลุกหลง
ผู้หญิงถูกลุกหลงแต่เนี่ยคนนี้โดนเยอะเต็ม
ตำรวจเนี่ยเร่งนำตัวทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลนะคะ
บอกแบบนี้พี่ชายชื่อนายอาคินานะคะบอกว่า
น้องชายเขามีช่างเขามีอาชีพเป็นช่างศักดิ์นี่แหละ
ก็มางานวันเกิดของสาวคนนึง
ซึ่งน้องคนนี้เขาเป็นสาวชงเหล้าอายุสิบเก้าปีเขาอยู่ที่นครนายก
แล้วก็มาฉลองกันจริงในงานเนี่ยมีกันตั้งเกือบยี่สิบคน
บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่เช่ามานะคะใช้เช่าเอา
แล้วบ้านหลังนี้ค่อนข้างใหญ่สามห้องนอนสามห้องน้ำนะ
เช่ามาเพื่อจัดงานฉลองวันเกิดเลย ก่อนเกิดเหตุ ครับ
น้องชายมาบอกบอกว่า พี่พี่เก๋วังน้ำอะ
เก๋เป็นใครอะเก๋วังน้ำเป็นอริเก่า
จริงมีปัญหากันแต่เคยเคลียร์กันไปจบแล้ว
เก๋ก็มางานด้วยพี่ที่ผมมางานวันเกิดของน้องคนนี้
เลยบอกน้องชายว่าเอ้ยรีบกลับเถอะ
มาถึงค่ะพี่ชายก็ตามมาเอ้าไม่เจอเก๋แล้ว
บ้านหลังเกิดเหตุก็คิดว่าคงไม่มีอะไร
นั่งไปสักพักในเก๋ที่เป็นอลิเก่าของน้อง
ชักปืนยิงใส่น้องชายทันที

โหไม่น่าเชื่อแสดงว่าคือมาเจอแล้ว

แล้วพยายามจะยิงซ้ำด้วยแต่เขาบอกว่า

ที่ไปโดนหญิงสาวอายุยี่สิบสองปีนั่นแหละค่ะ
แล้วก็อาศัยช่วงชุลมุนนะคะในเก๋เนี่ยหลบหนีไป
สาเหตุก็น่าจะอาจจะมาจากงานเลี้ยงนี่แหละ
เพราะเขาบอกว่ามีแฟนสาวของตัวในเก๋มางานนี้ด้วย

ตามมาถึงแล้วเห็นอยู่กับชายคนอื่นนะ

จะลุกไปดูว่าในห้องเขาทำอะไร

แล้วก็หันหันเอียงเอียงนี้ยิงครับ

น้องผมยืนอยู่ตรงเสา

วิ่งมาคือพอผมวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
ปุ๊บผมเห็นน้องผมอยู่หน้าผมก็เลยวิ่งออกมา

ผมก็เลยบอกยกมือบอกทางนี้ว่าพอแล้ว

พี่ชายบอกผมไปกอดน้องชายไว้ก่อนนะ
ขอร้องนายเก๋บอกว่าอย่ายิงอย่าเอากันถึงชีวิตเลย

เนี่ยคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยก็รู้ข้อมูลแบบนี้เนี่ย

ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวพี่ชายเขาคาดว่า

แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องของที่มีปัญหากันเรื่องเก่านั่นแหละค่ะ